นาฬิกาสามสิบสี่นาทีแล้วนะครับมาติดตามข่าวกันต่อ
มาเช็คข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันบ้างนะครับ
ตีหัวบอลมอบตัวชนวนแค้นจีบหญิงหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อวานี้คุณจิตพานุเองนะครับ
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของปมแย่งหญิง
ใช่ แต่ทีนี้คนที่ทำร้ายเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจช่วงสายของเมื่อวานนี้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแต่วันจันทร์คุณผู้ชมเล่าให้ฟัง
เพราะว่าคุณบอลจิตพานุเขาก็ไปเดินอยู่ชั้นใต้ดิน

ทีนี้มีคนร้ายเอาเข็มขัดพันมือนะ
แล้วมาทุบที่หัวจนเลือดออกเลยค่ะ
ตอนแรกคุณบอลเขานึกว่าเป็นเพื่อนกัน

คนที่มาทำร้ายเนี่ยคือรู้จักเราด้วยเหรอ

เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงสายของเมื่อวาน

ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือนายภาวีแสวงสัตว์

เป็นผู้ที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
นักแสดงช่องสามคุณบอลจิตพานุ
ก็เดินทางมามอบตัวที่สนปทุมวัน

บอกว่ามีเรื่องผิดใจกับนายบอลจิตพานุกลมแก้ว
แล้วก็ตำรวจใช้เวลาสอบปากคำค่ะ สี่ ชั่วโมง
หลังจากนั้นก็มาให้ข้อมูลบอกว่าผู้ต้องหามายอมรับว่าเป็นคนทำจริง
แล้วก็เจอคู่กรณีแบบปัจจุบันทันด่วน
ไม่ได้มีการวางแผนเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ
แล้วทีนี้มันมีข้อมูลจากแนวทางการสืบสวน
เขาไปตรวจสอบแล้วบอกว่าชนวนเหตุ
มันเริ่มตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะ
นายพาวีคนที่ก่อเหตุเคยคบหากับผู้หญิงคนนึง
แล้วก็ระหว่างนั้นนักแสดงหนุ่มคุณบอลเข้ามาผัวพัน
จนทำให้นายพาวีต้องเลิกรากับผู้หญิง
แล้วก็ไปแต่งงานมีครอบครัวไปช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ทีนี้วันที่เกิดเหตุนายพาวีมาเจอกับคุณบอลพอดี

ทีนี้ด้วยความขัดแย้งกันอยู่แล้วแค้นอยู่แล้ว

แต่ถอดเข็มขัดเอามาพันรอบมือแล้วก็เข้าชก
แล้วก็เป้าหมายคือชกไปที่หัวของนักแสดงหนุ่มนายนี้
ทางด้านหลังจนหัวแตกเลยนะฮะ
ก็บอลไปหาหมอหมอเย็บห้าเข็ม
มาพร้อมกับเพื่อนมาพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวนี่แหละค่ะ

ส่วนคนที่ทำร้ายนายพาวีก็กลับมาที่สอนอเหมือนกัน
แล้วก็มีการเผชิญหน้ากับดาราคู่กรณี
เพราะว่าใช้เวลาคุยกันประมาณนักสองชั่วโมงนะ
ตั้งแต่สี่โมงกว่าออกมาอีกทีนึงก็หกโมงกว่านู่น
คือตำรวจบอกว่าคดีนี้เป็นคดีที่สามารถที่จะเคลียร์กันได้
นะครับถ้ายอมความกันได้อย่างไรก็เลยต้องเรียกทั้งคู่
เข้ามาเจรจาต่อลองมาพูดคุยกันนะฮะว่าจะเอายังไงต่อ

ว่าอีกสองชั่วโมงที่คุยกันมีอะไรบ้าง
แต่ท้ายที่สุดแล้วออกมาก็มาให้สัมภาษณ์ต่อหน้าสื่อ
แล้วทั้งสองฝ่ายตกลงยอมความกัน
ทั้งคู่บอกแบบนี้นะคะบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
แล้วก็มีการจับไม้จับมือเคลียร์กันด้วย

ใช่ครับ แล้วก็ขอโทษขอโพย

เขาก็ เคลียร์เรื่องเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลให้บอลด้วยครับ
เข้าใจผิดครับ มัน
จริงๆก็เนี่ย ผมก็ขอโทษด้วยนะ
โทษทั้งเรื่องทั้งหมดที่เรา
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงครับ
ชู้สาวเนี่ยตกลงมันมีจริงไหมคะ?

ครับมันจบเท่านั้นแหละครับ
ไม่ใช่ครับคือทั้งหมดทั้งมวลจริงมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมาก

พี่เขาก็อาจจะแบบโมโหหรือมี
มีอะไรเล็กน้อยครับ
ช่วงของการสัมภาษณ์ทั้งสองคนเนี่ยนะฮะ
ก็แน่นอนมายืนคู่กันแบบนี้
จับไม้จับมือแต่ไม่มองหน้ากันเท่าไหร่นัก

ลูกผู้ชายด้วยกันเขาบอกลูกผู้ชายเหมือนกัน
จากนั้นนายพาวีก็ขอแยกตัวกลับไปก่อน
เพราะว่าโอ้โหนักข่าวบันเทิงก็ต้องถามเยอะไงฮะ
ถามนานดังนั้นพาวีบอกผมขอไปก่อนละกัน
แต่ว่าช่วงที่คุณแจ๊กกะรีนถามนะ

ว่ามันมีเรื่องผู้หญิงหรือเปล่าถึงทำให้ผิดใจกัน
แต่คนหนึ่งตอบว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
อีกคนนึงตอบว่ามันจบไปแล้วครับ
เอ๊ะเข้าใจไหมคุณ
นี่แหละเราก็เลยไม่ได้รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย

แล้วก็อย่างที่เมื่อสักครู่บอกไป
อาการของคุณบอลเนี่ยคือที่แรกเย็บสามแผลสามเข็ม
ถูกไหมแต่ว่าแผลมันบวมมันปริแล้วก็มีเลือดไหลออกมา
ทางโรงพยาบาลพญาไทยสองเขาก็เลยเย็บเพิ่มอีกสองเข็มเป็นห้าเข็ม
ตอนนี้อาการก็ค่อยดีขึ้นตามลำดับแล้วนะคะ
แล้วก็นายพาวีก็รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนะครับ
โดยคุณบอลจิตพานุเขาก็บอกว่าเขาก็ด้วยหน้าที่การงานนะ
หลังจากนี้อาจจะต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้นนะครับ
รวมถึงการไปสถานที่สาธารณะให้น้อยลงด้วยนะครับ